มาพระเอกอีกคนนึงละกันอยู่ช่องเดียวกันนั่นแหละนะคะ

กำลังโกยใจแฟนเลยนะคะ

โดยเรื่องนี้หนุ่มหมากขอเซอร์วิสแฟน
ด้วยฉากฟินกับนางเอกโบเมลดา
เพียบเลยคุณผู้ชมค่ะฉากฟินเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นฉากแนบชิคอิงแอบที่สวิสเตอร์แลนด์
หรือจะเป็นฉากออดอ้อนหวานทั้งจ้องตาก็แล้ว
ยิ้มให้ก็แล้ว
เออแล้วมีฉากป้อนแอปเปิ้ลด้วย
น่าสงสารนะรายการเราไม่มีเอฟเฟคใช่ไหม

หมากก็บอกว่าฟิตแบ็คละครเรื่องนี้ดีมากเลย
อยากให้ติดตามกันจนถึงตอนจบนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้หมากยังได้โชว์ความสามารถด้านการร้องเพลงด้วย

แววมาว่าหมากเนี่ยร้องเพลงดีจนค่ายเพลงในรุมจีบไปเป็นนักร้องแล้วนะคะ
แล้วจบจากละครเรื่องนี้หมากยังมีละครเรื่องใหม่คู่กับยายาด้วยนะ
รายละเอียดจะเป็นยังไงไปฟังทั้งหมดจากหมากปริญกันเลยค่ะ ถ้าถ้าชมว่าหล่อก็ดูละครด้วยนะครับ แหมแบบขโมยหอมตัวละครตลอดเลยอะไรอย่างนี้ จนกว่าจะได้รักกันครับ เรื่องนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ไม่เหมือนเรื่องนี้เลย มีคนจีบไปร้องเพลงแล้วเพราะว่าเห็นร้องเพลงประกอบละครแล้วแบบรู้สึกดี ยังไงมีคนจีบไหมเอ่ย โอ้ จริง ๆ ก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับ ดูเวลาก่อนว่าถ้า
ความสามารถล้นเหลือนะจ๊ะร้องเพลงก็เพราะ
นะคะทั้งละครทั้งเพลงนะ

เรื่องในจอก็ส่วนหนึ่ง
เรื่องในชีวิตจริงมันก็อีกส่วนนึง

บอกเลยว่าทำเอาวัดแตกที่ฉันพูดไม่ผิดค่ะปกติเราจะได้ยินคำว่าห้างแตก
แต่คราวนี้วัดแทบแตก อันนี้ไม่ได้โปรยทานงานบวชนะคุณ
ใช่ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่
คือเขาเนี่ยเป็นพระนางจากละครเรื่องหมอหลวงไปจัดงานอีเวนต์ค่ะ
จัดงานอีเวนท์ที่วัดจัดวัดจัดโรงหมอหลวงที่วัดสุทัศน์เทพวราราม
ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนอบอ้าวคุณผู้ชมดูเอานะแดดแรงแค่ไหนแต่ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องก็บ่หวั่นค่ะ
พร้อมอกพร้อมใจกันแต่งชุดไทยไปเชียร์พ่อทองอ้นกับแม่บัว
พ่อทองอ้นก็คือมาริโอแม่บัวก็คือคิมเบอร์รี่ไปกันแน่นวัดเลยนะคะ
ไฮไลท์นอกจากจะไปพบปะแฟนบนเวทีแล้ว
ผู้จัดละครพี่ก้องปิยะกับพี่ชุชุดาภายังพาทีมดาราเข้ากราบสักการะพระประธานองค์ใหญ่ในอุโบสถ
พร้อมกับรับศีลรับพรจากเจ้าอาวาสอีกด้วยค่ะ
เพราะว่าพระสุนทรีวนีพระเครื่องเนื้อทองแดงอย่างดีเขาได้กันมา
ได้กันทุกคนเลยได้จากมือท่านเจ้าอาวาสเป็นของที่ระลึกนะคะ
อิ่มบุญกันแล้วว่าที่เจ้าสาวคนสวยคิมเบอร์รี่ก็ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์
เรื่องที่แฟนนุ่มหมากปรินเปย์ไม่อั้นเพื่อเนรมิตงานแต่งที่อิตาลีให้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด
คิมบอกว่าถึงแม้ว่าค่าใช้จ่ายเรื่องดอกไม้จะแพงมากแต่ป่าหมากเขาก็ใจดีจ้ายอมควักเงินจัดการให้หมดเลย
ที่สำคัญหมากเนี่ยนะยังเป็นสุดยอดพ่อบ้านดูแลทำความสะอาดครัวเรือนได้แบบสุดยอด
คิมเนี่ยถึงกับออกปากว่า ว่าที่สามีดีขนาดนี้คงหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วล่ะค่ะ

ก็ภูมิใจอะค่ะ ภูมิใจนำเหนอมาก
ไม่มีใครเข้ามาเลยก็เลยต้องแบบอะเดี๋ยวต้องแบบดูดฝุ่นถูพื้น

จะมีค่าดอกไม้ที่มันแบบโอเวอร์มากเลยอะไรอย่างนี้
ซึ่งเรารู้สึกไม่โอเคเพราะว่ามันเกินงบ
ก็ชมค่ะเพราะว่าแบบ

ว่าเรารู้สึกว่าแบบเขาไม่บ่นเลย
หลายคนชมว่าคิมแบบดูในทีวีก็สวย

โอ๊ยขอบคุณค่ะ
งงไปหมดคนไหนแจ๊กกะลีนคนไหนคิมเบอร์รี่
ทำผมสั้น นึกว่านางไปหั่นผมจริงปะเนี่ย
ไม่ได้หั่นแต่ว่าด้วยความว่าอยากจะความสวยสูสีกับคิมเบอร์รี่
จะต้องสู้กับเขา คือชอบหมากไงพี่แจ๊คชอบหมากมากเลย
เผื่อมาริโอไปงานแล้วมาริโอจะคว้าผิดคนบ้าง เห็นผมสั้นๆเหมือนกัน เออ เออ